ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะอยู่ที่ความเชื่อของใคร

สำหรับอาถรรพ์รักเจ็ดปีค่ะ
แต่คู่นี้บอกเลยว่าข้ามไม่พ้นข้ามไม่ผ่าน
เออไปไม่ไหวกันแล้วนะคะ
สำหรับแฟนนุ่มนักธุรกิจที่คบหา
ดูใจกันมาถึงเจ็ดปีไม่พ้นจริงค่ะ
เขาบอกว่าล่าสุดเห็นว่าโสดมาหกเดือนแล้ว
เจ้าตัวบอกเลยว่าตอนนี้เอาจริงก็พร้อมนะ
เปิดใจรับคนใหม่มีคุยกันบ้าง
แต่ยังไม่อยากเปิดตัวออกสื่อหรอก

บอกว่าถ้าเปิดตัวอีกทีเดียวก็คือแต่งงานเลยจ้า

เราก็เลิกลากับคนเก่ามาครึ่งปีแล้วนะ
เราไม่อยากแบบมาเปิดเผยเปิดตัวอะไรแล้วนะ
คือให้มันอยู่ไปเรื่อยจนกว่าจะมั่นใจจริงเปิดตัวอีกทีคือ
แต่งงานไปเลยถึงจะเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยว่ามกราเปิดตัวแต่งงานเลย